ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้แบบนี้ค่ะรับแล้วห้าพัน รับไปแล้วห้าพัน

แต่ว่าไอ้ที่เสียงเครือเสียงอะไรมันเกิดจากความตื่นเต้น
ตอนเฉลยกำลังจะรู้ไม่รู้ว่าร้องได้ไม่ได้โทรสั่นเครือคุณผู้ชม ตัวสั่นเหมือนลูกนกใน

นี่นะฮะเพลงดังสร้างชื่อให้ทุกคนรู้จักกับคุณสิทธิพรสุนทรพจน์ผลงานเพลงของดอยอินทนนท์ นี่นะฮะก็เป็นเพลงที่ ค่ะ
ทำให้ต้าผ่านเพลงที่หนึ่งไปได้นะครับ

ก็ผ่านไปแล้วเพลงก็ร่องออกไปแล้วอีก

ก็ไม่ใช่ครั้งแรกครับแต่ก็คือด้วยความ

บน แต่นี่มันเป็นเวทีใหญ่ทั่วประเทศเขาดูอยู่นะฮะ

เพราะว่าบางคำมันเป็นคำที่กำกวมอยู่บ้างครับ

สบายแล้วก็แกล้งนิดหนึ่งนะฮะ
ตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีอีกแล้วนะครับ

ก็ทำให้ต้ามีเวลาที่ได้ไปพัก
ไปพักเลยนะฮะไปพักแล้วไปทบทวนไปสร้างความมั่นใจ
เดียวไปทบทวนมาดีไปฟังมาเยอะ
พี่อยากให้ต้าได้ตังค์มากที่สุดนะนะคะ
ได้ตังค์มากที่สุดก็คือล้านหนึ่งเลย

ถ้าทำได้นะครับครบสิบเพลงนะครับ
วันนี้นะครับเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ
ทุกคนก็เตรียมตัวนะครับมาเชียร์น้องต้า
กลับมาเป็นคนที่ร่าเริงเหมือนเดิมได้หรือไม่
ผมคิดว่าถ้าถ้าเรามีเงินเนี่ยเราจะสามารถทำนู่นทำนี่ให้คุณแม่เขากลับมาได้นะครับเป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยนะครับ สามารถมาพบ ค่ะ เชียร์และให้กำลังใจได้นะคะผ่านทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจนะคะร้องได้ให้ล้านพิมพ์ภาษาไทยนะคะ
พูดคุยกันนะคะผ่านเพจของพวกเรานะคะ

แล้วมีภาพเบื้องหลังเยอะหลุดที่ออกอากาศไม่ได้ให้ดูด้วย
พบกับพวกเราได้ใหม่นะครับผมปานุ่มและก็สาวเป๊กนะครับ
แล้วก็ผู้แข่งขันที่มากความสามารถแบบนี้
ในรายการร้องได้ให้ล้านนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาบ่ายโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒
วันนี้เวลาหมดลงแล้วพวกเราขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อยากถามดังดังเจ้า เอาอีหยังน้อเฮ็ดหัวใจ ก็สำหรับอ้
แลแพรนะคะ ประทานโทษเอาแต่เสียงไม่เอาลิ้นได้ไหม
ไม่ใช่ว่าใครก็ฝึกได้คุณผู้ชมต้องมีเวลาว่างแล้วไม่มีอะไรทำจริง
ป่ารักรายการไหม รักครับ
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมีอะไรเกิดขึ้นที่มันเป็นไม่ดีเป็นอุบัติเหตุ
นี่คุณป่ารายการเราขอโทษ

บ